ช่วงนี้เรามาดูเรื่องของศักยภาพของจังหวัดในภาคอีสาน
ที่มีความสามารถในการจัดการประชุมระดับนานาชาติหน่อยค่ะ

ซึ่งขอนแก่นก็เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดนั้น
ที่มีศักยภาพในการรองรับการจัดประชุมระดับนานาชาติ
เป็นเมืองแห่งการประชุมและแสดงสินค้า
นอกจากจะแสดงถึงการเป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจของภาคอีสานแล้ว
ยังได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน
ซึ่งก็มีส่วนร่วมเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วค่ะ

ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ประกอบการ
สนใจจองพื้นที่ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กว่าร้อยละ
มีทั้งการจัดงานแฟร์ระดับนานาชาติและงานยักษ์ระดับภูมิภาค
เพราะศักยภาพของสิ่งอำนวยความสะดวกในระดับนานาชาติ
ทั้งมี Hanging Point หรือจุดแขวนที่ง่ายต่อการติดตั้ง
ไฟสำหรับวางระบบไฟฟ้าและสัญญาอินเตอร์เน็ตใต้พื้นดิน
โหลดสินค้า สิบหก จุด เพื่อให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการ
บนพื้นที่จัดแสดงทั้งภายในและนอกอาคารรวมกว่า สามหมื่น ตารางเมตร
ในพื้นที่รวมกว่า หกสิบสอง ไร่
เพราะว่ามีมหาวิทยาลัยของรัฐเอกชนขนาดใหญ่
คนในพื้นที่มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกับคนกรุง
และที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีการลงทุนจากทางภาครัฐและเอกชน
โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม
ทำให้สร้างความสะดวกในการต่อยอดธุรกิจทางการค้า
ไปยังภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม และจีนตอนใต้
ถือเป็นศูนย์ประชุมนานาชาติแห่งแรกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
โดยมีการลงทุนก่อสร้างที่นี่ร่วม สองพัน ล้านบาทค่ะ
และเหตุผลหนึ่งนะคะที่ผู้บริหารเลือกลงทุนที่ขอนแก่น
เพราะว่าต้องการให้เมืองขอนแก่นเป็นเมืองไม้ซิตี้ที่สมบูรณ์แบบ
ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ของการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจในการจัดประชุมนานาชาติหรือ ไมซ์
ลุกตลาดทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน
ตั้งเป้ารายได้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
ธุรกิจที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมันแน่นแล้วมัน
ก็คือเขาค่อนข้างเต็มเขาก็ต้องหากระจายพื้นที่ออกมาจากที่ต่างจังหวัด
นะครับก็หัวเมืองใหญ่ก็จะมีไม่กี่ที่หัวเมืองใหญ่ก็
อย่างเช่นขอนแก่นเป็นหัวเมืองใหญ่อันหนึ่ง
นายเข็มชาติสมใจวงประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นเชื่อว่า
ศูนย์ขายจะช่วยให้เศรษฐกิจขอนแก่นคึกคักขึ้น
รวมนักธุรกิจท้องถิ่นกว่า หนึ่งร้อย ราย
ผลักดันอุตสาหกรรมไม้ซิสตี้ให้สุดความสามารถ

จะมีนักเดินทางกลุ่มไมซ์ทั้งในและต่างประเทศสร้างรายได้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
และเติบโตขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สร้างรายได้เพิ่มเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท
โดยเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาในไทยทั้งสิ้น สามสิบ ล้านหนึ่งแสนคน
เมธานันสินวัฒนโชธถ่ายภาพ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน